คุณผู้ชมค่ะมาต่อที่น้องดีจ้า

เป็นลูกชายของพี่เขตฐานทัพนั่นเองนะคะ
วัยแปดขวบแต่ตอนนี้บอกเลยนะ

หมายมั่นปั้นมือว่าให้เป็นผู้ช่วยผู้กำกับไปเลยค่ะ

ที่ว่าเป็นคนเบื้องหลังตามรอยคุณพ่อไปติดเลย
เพราะว่าตอนนี้พี่เขตเขาผันตัวมาเป็นทั้งผู้จัด

วันไหนว่างก็มักจะกระเตงนี่แหละค่ะ

น้องดีจ้าก็กระโดดนั่งเก้าอี้ผู้กำกับไปเลย

งานนี้คุณพ่ออย่างพี่เขตถึงกับมึนหัวไปเลยค่ะ
เพราะว่าลูกชายบอกว่าอยากจะเป็นผู้กำกับละครซะแล้ว

เดี๋ยวอนาคตนะจะปั้นให้ลูกเป็นผู้กำกับการแสดงเลยละกัน

เป็นดาราอาจไม่แน่ใจเลยแต่ทุกวันนี้เขา เขา หล่อแต่รั่วหล่อแต่รั่ว สั่งคัดได้ ด้วย ทุกวันนี้ไปกองก็คือแบบนั่งเก้าอี้พ่วงกับคว้าวอแล้วก็แบบ action ช่วย ช่วยช่วยดูความต่อเนื่อง ได้
ด้วยเขาจะรู้ว่าอันนี้ต่ออันนี้อันนี้ต่ออันนี้ต่ออันนี้ โอ้นะคะพี่เขตกับภรรยาน่ารักมากๆเลย
ปีใหม่ไทยแบบนี้วันหยุดสงการค่ะ
พี่เขตเนี่ยยังไม่มีแพลนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ
ก็รอลุ้นอยู่ว่าจะเคลียร์คิวงานเสร็จทันหรือเปล่า

อนพ่อแม่อยากไปเที่ยวดิสนี่ที่ฮ่องกงค่ะ

มีงานมีงานที่เรายังต้องทำงานกันอยู่ครับ
สงกรานต์ก็คงจะเที่ยวงานเราก็เหมือนกันครับ
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากสงการก็เดี๋ยวน่าจะไปเที่ยว

ก็แบบกรีดร้องอะไรอย่างเงี้ยเห็นเพื่อน

พี่เขตเขาได้ไปหรือเปล่าดิสนีแลนดฮ่องกง
แต่ว่าดิฉันว่าได้ทำงานเหมือนเดิมนั่นแหละ

เขตฐานทัพนี่ต้องบอกว่าเป็นพระเอกที่ด่งดังมากนะ